ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีธนู ความรักระยะนี้ถ้ารักเก่ากลับมาขอคืนดี
ขอให้รับไมตรีนั้นไว้ขอให้รักใคร่ผูกพันกันไว้
คู่หรือคนต่างเพศจะนำโชคลาภมาให้อาจเป็นลาบลอยก็ได้
ความรักกับโชคดีจะมาด้วยกัน สุขภาพควรระวังอาการบาดเจ็บ
บริเวณขาอ่อนสะโพกโรคลมปัจจุบันมักมีอาการวูบง่าย
เป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุในขณะใช้ยานพาหนะ การเงินจะเป็นทั้งเจ้าหนี้
และลูกหนี้การเงินอยู่ในสภาพที่ไม่แน่นอน
ควรระวังและวางแผนการเงิน การงานยังต้องเผชิญกับอุปสรรคอย่างต่อเนื่อง
มีการปรับปรุงนำเอาเทคโนโลยีหรือเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำงานที่ทันสมัย
มาใช้กับงานที่จะช่วยให้งานพัฒนาไปได้ดีอีกระดับหนึ่ง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์